วันที่เกิดเหตุซึ่งเราจะมีหลักฐานในการยืนยันว่าเราไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
จากสำนวนข้อกล่าวหาค่ะมันจะวางแผนเป็นลำดับขั้นตอนตามวันตามวันอย่างเงี้ยค่ะ
จุดไหนอะค่ะเพราะว่าการใช้ชีวิตของเราก็เป็นปกติ
ไม่มีพิรุธอะไรไม่ได้หลบหนีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้ทราบด้วยว่าโดนกล่าวหาในแบบนี้ค่ะ
มัน มันพอเราไปเห็นเนี่ยพอเขานำตัวเราไป
ยืนยันความบริสุทธิ์เลยค่ะว่ารถคันนี้เราเคยครอบครองแต่เราขายให้พี่ที่พี่คนนี้ค่ะตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วเนี้ยค่ะแต่
ด้วยความเป็นพี่เป็นน้องกันเราเรายัง
ว่าน้องผมเนี่ยไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เลยก็คือหนึ่งสถานที่วันและเวลานะที่อยู่ระนองที่เกิดเหตุกับนครปฐมที่ยิมผมเนี่ย
ซึ่งมันวันมันตรงกันครับเดือนตรงกันแต่สถานที่จังหวัดไม่มันไม่ใกล้กันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีนี้เป็นคดีพูดตรงไปตรงมาเลยนะคะ
เป็นคดีทางครอบครัวเดินหน้าร้องสื่อค่ะเพราะว่าเอาตรงไปตรงมาอีกเหมือนกัน
คือไม่รู้จะทำยังไงนะคะไม่รู้จะร้องใครเหมือนกัน
แต่ว่าล่าสุดไปร้องกองปราบแล้วนะคะเพื่อขอให้มีการตรวจสอบ
เพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวเองเจ้าตัวเนี่ยคือเจ้าแม็กซ์อันนี้เรียกแบบภาษานักมวยนะคะ
เจ้าแม็กซ์ที่ว่านี้เนี่ยอยู่ในเรือนจำที่จังหวัดระนองนะคะ
เพราะว่าโดนซัดทอดกรณีที่ตำรวจเขาไปจับแก๊งค้ายาได้ที่ระนอง
แล้วโดนซัดทอดว่าเป็นหนึ่งในแก๊งค้ายาที่ว่า
แล้วก็โดนสะทอดว่าตอนนั้นก็อยู่ที่ระนองเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นพอมีหมายจับออกมาโดนจับก่อนจะไปขึ้นชกสองวันเองค่ะ
แล้วสองวันที่จะไปขึ้นชกวันขึ้นชกก็เป็นวันเกิดลูกชายด้วยนะคะ
ไม่ได้ไปโดนจับก่อนตามหมายสารนะคะไม่ใช่อยู่ดีตำรวจไปรวบนะคะ
ตามหมายสารมีหมายค่ะแล้วก็ไปเอาตัวมา
แล้วตอนนี้ก็ถูกกักขังตัวอยู่เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของคนที่อยู่ข้างนอก
คือครอบครัวเดินหน้าร้องเพราะก็มั่นใจว่าสามารถที่จะตอบทุกข้อสงสัยได้
โดยเฉพาะวันและเวลาที่โดนซัดทอดว่าอยู่กับแก๊งค้ายาที่ระนองนั้น
จริงแล้วซ้อมมวยอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะ
วันนี้ที่เราจะคุยกันในรายการเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราจะคุยกันตั้งแต่มันเกิดเหตุได้ยังไง
เพราะว่าคดีนี้ใหญ่มากนะคะตอนนั้นรองพบตรลงไปเลยนะคะ
ตอนที่มีการจับกลุ่มได้เพราะว่าเป็นการจับใหญ่ที่สุด
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เลยนะคะตอนนั้นที่ระนองสามล้านกว่าเม็ด
ยาบ้าที่โดนจับได้เพราะฉะนั้นใหญ่มากคดีนี้
ท่านแรกในรายการค่ะ อันนี้มานั่งเพื่อให้คำปรึกษาก่อน
ว่าครอบครัวเขามีทางเลือกอะไรทำได้บ้างนะคะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ไม่ได้พบกันนานทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
ท่านถัดมาภรรยาต้องมาด้วยนะคะภรรยาของเจ้าแม็กซ์นะคะ
คุณนรินตาจีระเดชชนะดล ถัดมาเป็นคุณแม่ของคุณนรินตา
คือแม่ยายพูดง่ายนะคะคุณแม่มานั่งด้วย
คุณพัทรพรชำนาญสิงห์นะคะและพี่สาว
พี่สาวนี่คือเป็นลูกพี่ลูกน้องคือเจ้าแม็กซ์ก็ญาติน้อยค่ะ
ลูกพี่ลูกน้องก็มาช่วยยันด้วยนะคะคุณกิลาพรสิงทา
สวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เมื่อกี้เล่าได้คร่าวเพราะจริงพออ่านตอนที่มีการเขียนอยู่ในหมายสาร
ตำรวจเขาทำตามขั้นตอนหมดนะอันนี้ต้องบอกตำรวจทำตามขั้นตอนหมด
ตอนรายละเอียดโอ้โหเยอะมากคือแก๊งค้ายาก็เยอะ
หลายคนนะคะที่โดนแล้วก็จำนวนยาสูงมาก
คดีใหญ่นะจริงแล้วถ้าเราจำได้ เราอาจจะไม่ได้ผ่านตาก็ได้นะคะ
คดีตั้งแต่ปลายปีที่แล้วใช่ไหมคะ
เอาเบื้องต้นตอนนี้คุณนารินตาค่ะ
คือเจ้าแม็กซ์หรือคุณอัจฉริยะเนี่ยอยู่ในเรือนจำ
โดยที่ไปเยี่ยมครั้งล่าสุดสักกี่วันมาแล้วคะ
ตั้งแต่วันที่สิบสิบสองค่ะสิบสอง ช่วงก่อนสงกรานต์ ช่วงสงกรานต์ ก่อนสงกรานต์นิดหน่อยนะคะ
แล้วสภาพจิตใจเป็นยังไงค
จิตใจเขาตอนนี้คือแย่มากค่ะ

เข้าไปตั้งแต่วันที่เก้าค่ะในเรือนจำนะคะ เอ่อ
คือโดนจับตั้งแต่วันที่หกแล้วก็ฝากขังที่ดอนเมืองคืนวันที่หก
แล้วก็รับรับไประนองเนี่ยวันที่เจ็ด

ฝากขังที่โรงพักษพเมืองละนองอีก
จนวันเปิดทำการคือวันที่เก้า
ฝากขังที่ศาลแล้วก็เข้าเรือนจำ
ตามข่าวบอกว่าวันที่ขึ้นชกคือวันที่แปดเมษายน

วันเกิดลูกชายคือวันที่เขาโดนจับวันที่หกเมษ

ก็เขาบอกว่าเขา หลังจากที่เขาไป ทำเรื่องทำอะไรกับการเดินทางเสร็จเนี่ย

เพราะว่าบินก็ไม่รู้จะถึงตอนไหนอะไรตอนไหนอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้โทรหาลูกก่อน

ถ้าเอาเฉพาะที่เข้าเรือนจำคือวันที่เก้า

ก็จะโดนคุมตัวคุมตัวคุมตัวใช่ไหมคะ

คือเป็นการจับตามหมายจับที่ตำรวจเขามีหลักฐาน

แล้วยามันต้องสามล้านสี่แสนเมตร

แล้วก็ตามขั้นตอนโดนขังตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้
ใช่ไหมคะไปเยี่ยมสักกี่ครั้งแล้วคะ
ไปเยี่ยมตอนที่ตามไประนองเนี่ย
ก็คืออยู่ด้วยกันอยู่ตลอดเราเฝ้าดูทุกวัน
พอรับฟังข้อเก่าหาปุ๊บฝากขัง
เข้าหลังจากที่เข้าเรือนจำคือไปเยี่ยมหนึ่งครั้ง
ไปเยี่ยมพร้อมกันกับน้องสาวเขาด้วยค่ะ อืม
ใครที่ตามไปจนถึงที่ระนองบ้างคะ
มี มีตัวหนูแล้วก็มีเพื่อนวันวันที่โดนทราบเรื่องนะคะ
มีเพื่อนแล้วก็น้องที่ทำงานด้วยกันนะคะพาไป
ค่ะเจ้าตัวคือเจ้าตัวเองเนี่ยเจ้าแม็กซ์เนี่ย
สามารถปฏิปต่อเรื่องได้ยังคะว่าตัวเองไปอยู่ตรงไหนของเรื่องคดีที่ตำรวจจับตัวเองไป

ตอนนี้ยังเขายังนั่งคิดอยู่ว่าโดนไปเกี่ยวข้องได้ยังไง
ซึ่งเขาไม่ได้ทำเขาพูดคิดอยู่แค่นี้ค่ะ
แล้วเขาก็มานั่งไล่ลำดับว่าเออตั้งแต่มันนานแล้วนะออย
เราต้องนั่งนึกกันดีดีว่าระยะเวลาแม้แต่เราทุกคนเนี่ยค่ะ
ยังพยายามนึกอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือวันสองสามวันเรายังพยายามนึกเลยว่าเราทำอะไรไปบ้างถูกไหมคะ
ทีนี้ต้องเป็นหน้าที่หนูละที่มานั่งไล่ลำดับเหตุการณ์เพราะว่าเขาจะคุยกับหนูทุกวันว่าเขาอยู่ไหนตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
คุณแม่ตอนนั้นทราบเรื่องพร้อมกับลูกสาว
วันนั้นวันที่หกดิฉันกลับมาจากตลาดไปอยู่บ้านกับหลานใช่ไหมคะ

มาถึงพ่อบ้านบอกว่าแม็กไม่ได้ไปญี่ปุ่นแล้วล่ะ ทำไมอะ
เป็นไปไม่ได้ค่ะ เขาเป็นคน ทำไมคะ
ไม่ใช่คนจะมีความสามารถถึงขนาดนั้น

ความสามารถที่จะกล้าหารชาญชัยไปค้ายาเสพติดขนาดนั้น

เป็นคนไม่ชอบสิ่งนี้เลยเกลียดด้วยซ้ำ
แต่เราจะแน่ใจได้ไงอันนี้เราลองถามแย้งนะต่อหน้าเลยนะคะ
เราจะแน่ใจได้ยังไงเราไม่ได้อยู่กับเขายี่สิบสี่ชั่วโมง
เพราะว่าเขาไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้
ไม่ว่าจะเสพจะอะไรเขาไม่เคยไม่เคยค่ะ
คิดไหมว่าแบบบางทีไม่รู้ไม่รู้
ไปอยู่กับเพื่อนกลุ่มไหนแก๊งไหนไม่รู้ไม่

จากวันที่ต้นเดือนนะคะ
เขาก็ยังกลับบ้านไปกับภรรยา
ไปถ้าคนเราถ้าค้ายาเสพติด
แล้วมีข่าวดังขนาดนั้น
เขาจะกล้าอยู่อย่างอิสระเสรีเหรอคะ?
ไปไหนมาไหนแชร์โลเคชั่นไปไหนมาไหน
ออกเฟซบุ๊กอย่างนี้แม่ก็ไม่เก่งนะคะ

เขาจัดคอนเสิร์ตเขาก็ไปด้วย
คือแม่ไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำตัวผิดแปลกไป

ใช่ไหมคะแล้วมันทิ้งช่วงก่อนที่เขาจะโดนจับที่ดอนเมืองใช่ไหมคะ

ไม่ได้รู้สึกว่าแบบหลบหน้าหายทิ้งช่วงไม่รู้สึก
ไม่เพราะเขาจะโทรหาลูกทุกวันตอนเย็นจะไลน์หาลูกว่า
อยากเห็นหน้าลูกเขาจะโทรหาแม่ไงคะ

คุณนารินตาค่ะคือ แหมแต่มัน
เราถามแต่ญาตินะทนายรณรงค์เพราะฉะนั้นมันก็จะรับฟังได้แค่ระดับหนึ่ง
ถูกไหมคะอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมา
ไม่ได้มีช่วงไหนของในช่วงสี่ห้าหรือว่าครึ่งปีที่ผ่านมา
ที่เขามีความเครียดเป็นมากกว่าปกติ

หลบหน้าหลบตากังวล

พฤติกรรมมันไม่ได้สอนไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ
เขาห่างบ้านครั้งล่าสุดที่เขาไปไหนคะ
ห่างบ้านล่าสุดเหรอคะก็เก็บตัวเพื่อซ้อมมวยที่จะชกในไฟล์เนี้ย

ก็มันมีที่ทั้งที่อยู่กับพี่อำนาจค่ะแล้วก็ ที่มวกเหล็ก ค่ อืม อืม

ทีมชาติค่ะ ศูนย์ฝึกกีฬา ค่ะ อำนาจ ใช่ไหมคะอ่า คือ

แต่เราเช็คไหมว่าเขาไปที่อื่นจริงหรือเปล่า
ถ้าพูดตามตรงอาจจะไม่มีไม่มีใครเชื่อ
ซึ่งภรรยาดูตลอดใช่ไหมใช่

ถ้าเกิดอยู่ดีเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างนี้

หรือถ้าเราไปตัวคนเดียวอย่างนี้มัน

เราอยู่ณจุดไหนจุดไหนถูกไหมคะ
แต่กรณีของเจ้าแม็กซ์เนี่ยนะคะ

ตามเวลาเขาอยู่ในวงการมวยนะคะเวลา

ซัดทอดจากคนที่โดนจับไปแล้วใช่ไหมคะ
โดนซัดทอดเนี่ยคือมีสองแบบ
คือหนึ่งเป็นสามี
ของผู้หญิงคนหนึ่งในแก๊งค้ายา

เป็นเจ้าของรถคันที่ถูกเอาไปใช้

ข้อแรกความสัมพันธ์เขาไม่มีกับ

แต่ว่าถ้าดูจากอายุ
บุคคลที่อ้างว่าเป็นภรรยาสามีหนูเนี่ย
ทั้งแม็กทุกคนจะรู้จักแม็กแม็กเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกพอสมควร

เพราะซึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้คือภรรยาเลยแน่ใจ
ว่าเขาไม่มีแวบไปละนองแน่ใช่ไหมคะ

เราเป็นลูกพี่ลูกน้องเราจะพูดแทนได้หมดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ก็ ระดับหนึ่งนะคะ
ตามที่เรารู้จักเขาคือเขาเป็นเด็กดี

คือตั้งแต่เล็กมาเนี่ยพ่อเขาพยายามอยากให้เขาเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียง
แล้วเขาก็พยายามที่จะดูแลลูกชายเขา
เขาก็พยายามหนึ่งคือความมุ่งมั่นของเขาคือ
อยากจะเป็นนักมวยที่เป็นแชมป์ระดับโลก

เขาก็มีความมุมานะมุ่งมั่นตั้งใจในสายอาชีพของเขา

แล้วเขาที่ผ่านมาเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างสุภาพ

เกเลแบบตามวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรอย่างนี้มีบ้างไหมคะในช่วงวัยรุ่น
ไม่ไม่เห็นพฤติไม่เคยเห็นพฤติกรรมแบบที่ว่าดูเกเล
แต่ว่าตามภาษาวัยรุ่นเด็กวัยรุ่นผู้ชายก็คงมีเพื่อนฝูง
มีเฮฮาอะไรบ้างปกติซึ่ง ธรรมดา ทั่วไปค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็เวลาเวลาว่างก็เล่นเกมอยู่กับลูกกับอะไรเงี้ย
เห็นเขาโพสต์เฟซบุ๊กอะไรก็ดูอยู่
เขาเป็นคนที่เหมือนกับเขียนในเฟซบุ๊กตลอดไหม
ว่าอยู่ที่นี่กับใครทำอะไร

ยกเว้นแบบสำคัญหรือว่าอยากอารมณ์อยากจะโพสต์ก็โพสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า

คือที่ตำรวจจับแก๊งค้ายาสามล้านกว่าเมตร
แล้วก็ซัดทอดกันไปกันมาว่าทำอะไรยังไง
คนไหนไปส่งคนไหนเฝ้าคนไหนติดต่อคือแบบเคลื่อนไหวตลอด
คือจากตามหมายสารนะคะคุณผู้ชมลงรายละเอียดเยอะมาก
ตำรวจก็ลงรายละเอียดเยอะสำหรับแก๊งนี้นะ ใช่ค่ะ
ถ้าจะบอกว่าเจ้าแม็กซ์เนี่ยโดนซัดทอดตั้งแต่การจับ
คือการจับเมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกายนปีที่แล้ว ค่ะ
ใช่ไหมคะเล่าให้ฟังหน่อยมายังไงทำไมถึงตัวเจ้าแม็กซ์ได้คะ
อ่าสิบสามพฤศจิกาเนี่ยเขาทำการดำเนินการจับกลุ่มใช่ไหมคะ
แต่ที่เราเห็นคือจับตอนทุ่มครึ่งค่ะ
แล้วทีนี้มันในในการที่เขาเล่ามาเนี่ยคือเหมือนกับหลบหนีต่อต่อไปต่อไปตามจับเนี้ยใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้มันมีตรงผู้หญิงที่โดนจับที่เขาอ้างว่าเป็นภรรยาเนี่ยค่ะ
เขากล่าวอ้างว่าเป็นภรรยาแล้วเขาบอกว่าลงมากันตั้งแต่วันที่หกพฤศจิกา
หมายถึงว่าลงไปที่จังหวัดระนอง ตั้งแต่หกพฤศจิกา ค่ะ ระนองใช่ค่ะใช่
วางแผนวางแผนในการกักเก็บ ยาบ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รับมาแล้วก็ ใช่ ไปเช่าบ้าน ไปเช่าบ้าน ไปเปิดรีสอร์ทเพื่อที่ จะพักยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการเดินทางไปตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ห้าที่หก นะคะ ตลอด มาจนถึงช่วงวันที่สิบก็ยังอยู่ในกระบวนการที่มีการเริ่มมีการขนอืมอืมใช่ ค่ะอืมแล้วไงต่อคะ
ข้ามฝั่งมาจากเมียนมา มา ลงเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ตั้งแต่คือตามลำดับใช่ อืมอืม
ถ้าอ่านจากสำนวนแล้วเนี่ยเหมือนว่าเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเลยค่ะ
จนล่าสุดจับกลุ่มวันที่สิบสามพฤศจิกายนซึ่ง ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ย
เขาไม่ได้อยู่ในจังหวัดละนองเขาอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
ผมช่วยชูให้อ่านวันที่ห้านะอันนี้อยู่ตรงนี้
อะเอาเลยเอาเลยได้ เลยค่ะ วัน อ่าวันที่ ห้า วันวัน ที่วันที่ห้านะคะ ก็จะมีอ่า อะคุณพี่ พี่สาวถือเลย อะ
คุณเอกวีเนี่ย เจ้าของค่ายเจ้าของยิมนะคะเขาก็มีการเชิญให้แม็กเนี่ย
ไปช่วยฝึกสอน นะคะ ก็จะมีการโปรโมทว่าเดี๋ยวจะมีอดีตอ่าอ่า อืม
อนาคต แชมป์โลก ว่าที่ แชมป์โลกเนี่ยมามาที่ ยิมเขา ว่าที่ แชมป์ โลก
ใครอยากจะถ่ายรูปด้วยใครอยากที่จะเจอตัวจริงให้มาเจอกันค่ะ
เดี๋ยวบอกก่อนคุณเอกวีเป็นใครในข่าวนี้คะ เอกวีคือเป็น พี่ที่สนิทกัน
ในวงการมวยนะคะที่สนิทและก็นับถือกัน คอยดูแลช่วยเหลือกันมา อ่าแล้วไง
ในเรื่อง ของ อ่า แล้วก็ เป็นผู้ที่ซื้อรถอะค่ะแล้วเป็น ใครอีกแล้ว แล้วเป็นอะไรอีกในข่าวนี้
ในในกรณีนี้ คุณผู้ชมค่ะขอย้อนกลับไปนะคะคือสองเรื่องที่เจ้าแม็กโดน
คือหนึ่งโดนซัดทอดว่าเป็นภรรยาขออภัยเป็นสามีของคนที่โดนจับ
หนึ่งในแก๊งสองคือเป็นเจ้าของรถที่ใช้ในแก๊งค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณเอกวีเนี่ยคือหนึ่งเป็นรุ่นพี่ในวงการมวย
ค่ะที่และสองคือเป็นคนที่ซื้อรถต่อจากเจ้าแม็กซ์ ก่อน ค่ะ
ก่อนที่คนในแก๊งค้ายาจะซื้อต่อไปจากคุณเอกวี เต็นท์ ซื้อไป จะซื้อต่อจากเต็นท์
ขายต่อเต้นแล้วเต้นขายต่อเต้นแล้วเต้นขายต่อ
ผู้หญิงคนนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะอ่าต่อต่ออันนี้ก่อนค่ะ
คืออันนี้จะบอกว่าเมื่อวันที่เท่าไหร่คะ วันที่ห้า วันที่ห้าอยู่นครปฐม
วันที่หก อยู่นครวันที่เจ็ด ก็อยู่นครปฐมก็ยังอยู่นครปฐม
วันที่แปด ก็ยังอยู่ค่ะจนถึง สิบเอ็ดค่ะตอนสาย วันที่
เจ้าแม็กซ์อยู่นครปฐมตั้งแต่วันที่ วันที่ วันที่ห้าตอนเย็น
วันที่หก ค่ะวันที่ห้าเนี่ยขออัพว่าน้องจะมาซึ่งตอนนั้นวันที่ หกค่ะ อ่าน้องจะมา
อยู่กรุงเทพ ค่ะเพราะว่าเพิ่งแยกจากหนูไป อ่า อ่า
ไปคอนเสิร์ตมากันเนี่ยค่ะแล้วก็เสร็จก็มาพักที่กรุงเทพ
แล้วก็ไปหาพี่เอกวีวันที่วันที่หก
ถึงวันที่หกค่ะ แล้วอยู่ ปุ๊บก็อัพเฟสเลย
จนถึง สิบเอ็ด ว่าน้องมาแล้ว จน จนอยู่ถึงวันที่ ว่ามาถึงแล้ว เนี่ยค่ะแล้วก็มีการ
โพสต์สิบ เรื่องมีการสอนสอนมวย มีมีเด็กมาเรียนมี สิบเอ็ดพฤศจิกายน
มีมีคนมามา เรียนด้วยค่ะ คือจะบอกว่าที่อันนี้ให้ดูเนี่ย
คนที่เป็นเจ้าของเฟซบุ๊คที่เอาขึ้นว่าเจ้าแม็กซ์ไปเนี่ย
คือตัวคุณเอกวีเอง นะคะเป็นตัวคุณเอกวีเอง ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการแท็กมาให้แม็กซ์อ่าซึ่งเดี๋ยวขอพักสักครู่
อันนี้คือหลักฐานหนึ่งเท่านั้นนะคะที่จะบอกว่าในช่วงที่มีการ
จับกลุ่มได้โดยนับย้อนไปตั้งแต่ที่แก๊งยาเสพติดแก๊งนี้
เริ่มลงไปทำงานอันนี้ตามที่เขาให้การกับตำรวจเนี่ยนะคะ
เจ้าแม็กซ์อยู่คนละจังหวัดใช่ไหมคะอันนี้อย่างแรก
อย่างที่สองคือเรื่องรถยนต์รถยนต์มีปัญหาแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
คือ ต้องยอมรับว่าคือทางครอบครัวเนี่ย
ก็บอกว่าคือทำทุกอย่างในเรื่องของการทำอะไรอะ
สัญญาซื้อขายซื้อขายให้เงินกันเนี่ยคือว่าตรงไปตรงมานะคะ
ไม่รัดกลุ่ม ไม่รัดกลุ่มยังเป็นชื่อเจ้าแม็กอยู่ ใช่
ใช่ไหมคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับอีกหนึ่งคนนะคะเจ้าของเฟซบุ๊คที่
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ในศาลได้หรือเปล่านะคะคุยกับคุณเอกวีแก้วมณีนะคะ
เจ้าของค่ายมวยเอกทวีมวยไทยยิมชื่อค่ายถูกนะนะคะ
คุณเอกวีสวัสดีค่ะ ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า ครับผมสวัสดีครับ
จำได้จำได้ตามเฟซบุ๊กตัวเองไหมคะว่าวันที่ตามเนี่ยที่ลงใน เฟซบุ๊ก ไว้เลยว่า
เจ้าแม็กซ์เนี่ยอยู่ที่ยิมของคุณเอกวีแน่แน่ ครับผมครับ คือ อ่าเชิญค่ะ
คือครับผมครับก็คือตามตามที่ผมโพสต์ไปนะครับคือหลักฐานเนี่ยตรงหมดครับ
จริงครับคือวันที่ห้าเนี่ยผมได้โพสต์แล้วว่าน้องจะมาหาผมครับ
ที่หกน้องมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผมแล้วก็วันน้องที่หกวันที่หกมาอยู่ยิมผม ค่ะ
ผมก็ได้โพสต์เป็นหลักฐานวันที่ก็มีครับวันที่หกที่เจ็ดที่แปด
ที่เก้าที่สิบวันที่สิบเอ็ดตอนเช้าครับน้องถึงได้ขอลากลับนะครับ
เพื่อเดี๋ยวแฟนก็จะมารับนะครับผมคือช่วงเวลาเนี้ยผมยืนยันได้ครับ
น้องอยู่กับผมตลอดครับ คุณเอกวีแต่ทีนี้ค่ะนอกเหนือจากตัวคุณเอกวีแล้วเนี่ยได้ได้
พอตั้งแต่มีคดีมาได้กลับไปถามคนที่คนที่ตอนต้นเดือนพฤศจิกายนอยู่ด้วยกันบ้างไหมคะ
ว่าเฮ้ยจำได้ไหมเจ้าแม็กซ์มาตอนนั้นน่ะจำได้ไหม อ๋อถามครับผมถามครับ
มีมีใครที่เออจำได้บ้างคะ อ่าก็มีอ่ามีนักเรียนนะครับ
มีนักเรียนที่มาเรียนในช่วงนั้นพอดีช่วงที่น้องผมมาหานะครับมีมี
ยังเหลืออยู่ครับยังอ่ายังเหลืออยู่ประมาณคนหรือสองคนนะครับ
ส่วนคนอื่นที่จบคอร์สแล้วเขาก็ไปแล้วนะครับตอนนี้คนพวกนั้นผมไม่ได้ไปติดตามครับ
เพราะว่าอยู่ไกลกันใช่ไหมแต่ส่วนคนที่อยู่คนที่เหลือเนี่ยครับ
ก็คือคนที่อยู่อยู่ใกล้ใกล้ครับแล้วเขาก็สามารถยืนยันได้ครับว่า
น้องผมมานี่จริงนะครับ แล้วแล้วคนที่ อยู่ด้วยกันวันนั้นมีใครบ้างไหมคะ
ที่ขึ้นสเตตัสใน เฟซบุ๊ก ด้วยเหมือนกันว่าวันนี้มาเจอเจ้าแม็กหรือว่าแบบถ่ายภาพเจ้าแม็กให้เห็นในใน เฟซบุ๊ก หรือว่าโซเชียลมีเดียของเขา
นอกเหนือจากของคุณเอกวีมีไหมลองหายังคะอ่าไม่ไม่ได้หาครับ
ก็คือเป็นตัวผมโพสต์กับแท็กไปนะครับ
แล้วก็อ่าแฟนผมโพสต์อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าครับ อืมอืม
ก็จะเป็นการแท็กใช่ครับ จะมีของแฟนคุณเอกวีอีกคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่าทีนี้เอ่อตอนตอนที่มันมีข่าวอันนี้
ตอนตอนนั้นคุณเอกวีนึกออกเลยไหมว่าเรื่องที่มาที่ไปมันมาเกี่ยวกับเจ้าแม็กซ์ได้ยังไงคะ
ก็ตอนแรกตอนแรกผมไม่ผมไม่รู้ด้วยครับพอน้องกลับไปจากผมแล้วผมก็ไม่ไม่รู้อะไรครับ
จนจนเอ่อวันหนึ่งน้องออยครับแฟนแฟนของแม็กซ์นะครับโทรมาหาผมว่าพี่ เอ่อ
พี่มีเอกสารรถเหลือไหม เอกสารรถอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เลยถามว่าเออเกิดเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยน้องบอกว่าเออพอดี
แม็กซ์อะโดนล็อกตัวที่ตมนะ มันน่าจะเกี่ยวกับรถนี่แหละพี่
เออเนี่ยแม็กซ์จะไปต่อยที่ญี่ปุ่นแล้วไปไม่ได้โดนล็อกตัวที่ตมผมก็งง
อะไรอย่างเงี้ผมก็เลยสอบถามพอถามไปปุ๊บแล้วพอดีสักพักหนึ่ง
ออยเนี่ยเขาก็ได้ไปยังละนองแล้วก็ได้สำนวนมาอะไรเงี้ย
มาให้ผมดูปุ๊บผมดูผมก็เลยอ๋อชัวร์เลยเกี่ยวกับรถแน่นอน
แล้วก็เรื่องวันที่ที่ในสำนวนที่ลงเนี่ยซึ่งมันมันขัดกับที่น้องผมอยู่อะครับ
ผมก็เลยบอกเออครับผมมีหลักฐานนี่ว่าผมก็เลยไปค้นหา
คุณเอกวีซื้อรถจากเจ้าแม็กซ์เนี่ยปีไหนคะ ผมซื้อตอนสมัยที่อยู่
ค่ายมวยด้วยกันนะครับปีประมาณปีห้าแปดครับอยู่กับผมมาครับ
อ่าแล้วตอนนั้นสัญสัญสัญญาหรือว่าเอกสารทำอะไรไว้บ้างคะใช่
ตอนนั้นเราซื้อแบบพี่น้องครับคือผมเอารถมาเอาเงินให้น้องไป
แล้วผมไม่ได้รีบที่จะโอนหรือจะเอาเล่มอะไรกันอย่างนี้ครับ

ก็ซื้อกันมาแบบนี้แล้วก็มาอยู่กับผมจนผมมามาแต่งรถมาอ่ามาเปลี่ยนกุ้งเปลี่ยนเกียร์รถใช้อยู่กับผม
แล้ววันหนึ่งรถเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วมันจอดอยู่เฉยผมไปทำงานอยู่ที่จีน
แล้วกลับมาเนี่ยพอดีผมอยากจะเปลี่ยนเป็นรถกระบะผมผมมีรถเก่งสองคันใช่ไหมครับ

ใช่ครับก็เลยให้น้องทำเรื่องโอนมาให้ แล้วผมก็ได้ขายให้กับเต้นรถครับผม
ตอนที่อ่าประมาณเดือน อ่าประมาณเดือนสิงหาครับประมาณน่าจะต้นเดือนสิงหาครับวันที่หนึ่งที่สองได้มั้งน่าน่าจะไม่เกินเพราะว่าผมขายรถได้วันที่ห้าสิงหาครับ อ่าอื
ไม่ได้เปลี่ยนก็คือยังเป็นชื่อน้องผมตลอดเลย อ๋อทำแค่สัญญาขายกันใช่ไหมคะ
ใช่ทำสัญญาขายแล้วโอนลอยไว้ ก็ผ่านจากผมไปแล้วก็ผ่านไปถึงเต็นท์ อ่า
ถัดจากนั้นไม่นานครับแล้วก็ทางเต็นต์รถก็ขายให้กับผู้หญิงซึ่งเป็น
ผู้ต้องหาเนี่ย อีกประมาณสักเดือนหนึ่งถัดมา ครับ
ใช่ครับก็คือผมขายไปห้าสิงหาแล้วก็หนึ่งเดือน
เดือนพอดีเลยห้ากันยาเป็นรถที่ขายให้ได้ได้ขายรถออกไปครับ
อ่าซึ่งตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงตอนที่ตำรวจเขาจับกันเนี่ย
ชื่อยังเป็นเอกสารชื่อของนายอัจฉริยะ

ทีนี้พอหลังจากเกิดเรื่องได้ไปคุยกับเจ้าของเต็นต์รถไหมคะ
เฮ้ยพี่มันมีอย่างนี้พี่จำได้ไหมอะไรยังไงบ้างเนี่ยได้ไปคุยกันยังคะ
คุยครับคุยแล้วครับแล้วก็ทางทางคนซื้อรถไปทางเต้นรถเนี่ยเขาชื่อแชมป์นะครับ
เขาก็ให้ความร่วมมือดีเขาก็ช่วยนะครับเขาก็ช่วยนำเอกสารทั้งหมดเลยจากที่ซื้อขายกับผม
ทั้งรูปภาพถ่ายทั้งอะไรเนี่ยเขาให้หมดเลยครับ

คือเขาถ่ายเขาก็ถ่ายรูปกับผู้หญิงคนที่ซื้อไปที่อยู่ในแก๊งยาเสพติดไว้ใช่ไหมคะ

ซึ่งคนนี้คุณเอกวีไม่รู้จักแน่ถูกไหม

และไม่มีทางที่เจ้าแม็กซ์จะรู้จักอย่างนั้นเหรอ

เพราะหนึ่งละนองเนี่ยจังหวัดละนองเนี่ย
ผมเชื่อได้เลยน้องผมไม่เคยไป

และยิ่งดูสำนวนนะครับวันและเวลาเนี่ย
มันตรงกันเลยตรงกับที่น้องอยู่กับผมเลย

มันไม่สามารถที่จะแวบเดียวมาในวันเดียวได้ครับ
คุณเอกวีสนิทกับเจ้าแม็กซ์แค่ไหนคะ
สนิทสนิทกันนะครับอยู่ในค่ายก็
คุยกันคือแบบยืมเงินทองกันได้

คุยกันขำไม่ขำด้วยนะ

เรื่องจริงครับ ค่ะ เอ๊ะ คุณเอก

เรื่องที่คิดว่าคุณเอกวีรู้

เรื่องมีไหม ไม่นะครับไม่มีก็

เรื่องเรื่องส่วนตัวของน้องผมเนี่ย
เขามีบางเรื่องที่เขาไม่กล้าบอกภรรยาเขาแต่
คุณเอกวีฟังมีไหมคะไม่มีครับไม่มีเพราะ

เขามีรายการก็จะซ้อมของเขาอย่างนี้ครับ
เคยมีประวัติเรื่องของการใช้ยา

อื่นอื่นมีบ้างไหมคะไม่ไม่เท่าที่อยู่

เพราะว่าอาชีพนักมวยเนี่ยเขาต้องตัว

ตัวคุณเอกวีน่ะบ่นไหมคะ
เรื่องนี้เหรอครับค่ะเรื่องนี้มันเป็นอ่า

เติมตัวอะไรนะในเกมของเขาอะ
มันต้องอัพอัพอัพอยู่แล้วครับแต่ว่า

อย่างเงี้ยครับเจ้าแม็กซนี่หนี้สินเยอะไหมคะ

อืมสาวติดเยอะไหมเจ้าแม็กซ์เนี่ย สาวเลยครับ

เหล่ครับแต่เขาเลือกอะครับ อืม

เนี่ยอ๋อครับไม่ไม่แล้วครับเขาเขารักครอบครัวครับเพราะ
เขามีลูกเขาเขารักลูกเขามากครับ

ตรงนี้ไม่พูดภาษาไทยเลยพูดภาษา

ตลอดครับ รักครอบครัวก็
คือสิ่งที่คุณเอกวีในส่วนตัว

คือเหมือนกับว่าวิธีการขาย
รถก็คือเพิ่งจะมาเซ็นสัญญากัน
โดยที่ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นตัวเอง

ที่ซื้อไปตั้งหลายปีแล้วนะคะแล้วก็
วันที่ วันที่แก๊งยาเสพติดเขา
น่าจะเริ่มมีการวางแผนกันเนี่ย

คุณเอกวีนะ ครับอยู่ครับ อ่าเอาละ คือคือคือดูเช็คในเฟซผมได้เลยครับเพราะผมโพสต์ตลอดครับ อ่าเอาละค่ะ

ซึ่งแน่นอนว่าทางครอบครัวไปขอเองไม่ได้
ก็อาจจะทางขอให้ทางกองปราบปรามเนี่ยช่วย
ช่วยขอให้แล้วเอามาเข้าไปสำนวนในศาลเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์
ถ้าเขาบริสุทธิ์จริงหลักฐานมันต้องชัด
ทางนิติวิทยาศาสตร์ว่าเขาไม่อยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ อืม

หลอกยากหลอกยากอันนี้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์แล้วนะ

ทีนี้เดี๋ยวนะคะคือความสัมพันธ์ในคดีมายังไง
คืออย่างแรกคือเรื่องชื่อชื่อเจ้าของรถอันนี้นึกออก
อันนี้นึกออกแต่ทีนี้เวลาผู้หญิงคนนี้เขาซัดทอด
ผู้หญิงในแก๊งยาซัดทอดเนี่ยคือ คือบอกว่า
เจ้าของรถที่เขาใช้คือสามีเขาเอง

เขาซัดทอดก็ในข้อเก่าหาเขียนแค่ว่า
เขาเป็นภรรยาของนายอัจฉริยะ

กับอีกคู่นึงที่มาด้วยกันทั้งหมดสี่คน
คู่สองผัวเมีย คู่นึงแล้วก็อีกคู่นึงเป็นสี่คนนะคะ

คือที่เขาให้การกับตำรวจคือว่า
เขาเป็นภรรยาของอัจฉริยะคือเจ้าแม็กซ

โดยที่เขาพูดว่าอีกคนนึงสามีเขาชื่อนี้
หรือเขาซัดทอดจากว่าอ๋อนี่รถสามีเขาเขาลักษณะไหนฮะ
เขาให้การว่าเป็นภรรยาเลยค่ะ

คือเรื่องรถมันไม่ได้มีในสำนวนว่าเป็นชื่ออัจฉริยะผู้ครอบครองเลยด้วยซ้ำ
แล้วเขาพูดชื่อเจ้าแม็กซ์ขึ้นมาเลยเหรอ?
ใช่ก็ในสำนวนเขากล่าวอ้างอย่างนี้ค่ะ

เขาบอกเลยว่าเขาเป็นภรรยาอัจฉริยะ

อาจจะชุดโอนลอยซึ่งมีชื่อนามสกุลครบ

คุณลินตาบอกว่าเขาไม่ได้รู้จักเจ้าแม็กซ์จริง

ชื่อเล่นเขายังเรียกกิ๊บเลยค่ะให้ให้การกับตำรวจว่ากิ๊บ
ซึ่งไม่ใช่ชื่อกิ๊บ เขาชื่อแม็กซ์

น้องชายมีชื่ออื่นแบบเพื่อนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เรียกคนละแบบไหมคะ

ชื่อกิฟ คงไม่ใช่ชื่อกิฟ ไม่ไม่เคย เรื่อง
ของวันนี้มันถือว่าเป็นข้อจับผิดสงสัยของ

ตัวผู้ต้องหาที่ซักทอดมาเนี่ยรู้จักตัวอีกแม็กซ์จริงหรือเปล่า
หรือว่าซักทอดเฉยเพื่อต้องการร้อยทับ๒
ก็คือสิทธิ์ในการขอให้ศาลลดโทษ

จากว่าชี้ช่องให้ไปจับคนอื่นต่อหรือเปล่า

ครับคือตัวผู้ต้องหาผู้หญิงที่ให้การซักทอดแม็กซ์มาเนี่ย

ก็คือชี้ช่องไปหาผู้นำขบวนการลายใหม่

เหมือนแบบอารมณ์แบบว่าให้ความร่วมมือ
ให้ความร่วมมือแล้วก็จะได้ลดโทษอย่างนี้หรือเปล่า
ซึ่งเวลาเราไม่ได้รู้รายละเอียดเลยใช่ไหม
เวลาเขาพูดเขาพูดด้วยสมบัติสำนวนยังไงกับตำรวจ

ข้อกล่าวหาซัดทอดถึงแม็กซ์

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแหมแต่มันก็พูดลำบากนะคะ
เพราะว่าอันนี้ก็พอเขียนสำนวนเสร็จแล้ว

เลยมีคนเสียชีวิตไปด้วยในแก๊งคนหนึ่งนะคะ

เหลือเจ้าแม็กซ์นี่แหละที่พยายามจะบอกว่าตัวเองไม่ใช่หนึ่งในนั้น

คุณผู้ชมคะกลับมาคุยกันต่อนะคะ
คือถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นคุยกับทั้งสามท่าน
หรือว่าคุณเอกวีก็แล้วแต่คือคนกันเองหมด

ซึ่งที่ฉันไม่ทราบว่าในศาล อันนี้มีคนอื่นด้วยนะ

นี่ไงถึงถามเมื่อสักครู่นี้ว่ามันจะมีคนอื่นอีกไหม
เหนือจากคนที่จะพูดให้ได้ ไม่แต่มันขึ้นอยู่กับว่า
ก็ไม่มาก็เอาหมายสารเรียกให้มาสิว่ามา มาสอนมวยจริงอืม
ในช่วงเวลาที่เขา ซักทอดอะ อ่า จำได้ไหมใช่ไหมจำได้ ไหมอ่า
เขากลับบ้านวันที่เท่าไหร่พอจะย้อนกลับไปนึกออกไหมคะ
กลับบ้านวันที่สิบสี่ค่ะหนูมารับที่กรุงเทพ

เขาออกจากนครปฐมตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ นั่นไงมันมีช่วงอะ ค่ะ สองสามวันนั้นอะ
ก็เขา คือถ้าจะคิดนะถ้าจะคิดนะสองสามวันนั้นนะคะ
คุยกันตลอดใช่ไหมคะ คุยกันตลอด ใช่ค่ะ ถ้าไป

เพราะฉะนั้นไอ้เขาเรียกอะไรนะเรียกอะไรนะ
อันนี้คืออันนี้จะสามารถเข้าไปยันได้เพราะมันเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยใช่ไหมคะ
ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วเนี่ย
ไม่รู้บทสนทนาของผู้หญิงในแก๊งค้ายาเสพติดว่าพูดว่าอะไร
แต่ถ้าเป็นอย่างที่ทนายเอกบอกคือว่าเขาก็อาจจะรู้นะช่องทาง

คุณกล้าขนยาต้องสามล้านกว่าเม็ด
คุณก็ต้องเคยผ่านล็อตที่เล็กกว่านี้มาก่อน

แต่ทีนี้นะคะหลังหลังจากแหมดิฉัน
คือเรายังไม่ได้สัมภาษณ์ตำรวจด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะ
แต่ว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ครอบครัว

ตำรวจคงจะมองว่าเพราะว่ามีคนซักทอดเจ้าแม็กซ์ไง
แล้วปรากฏกับชื่อก็ตรงกับรถที่โอนลอยไว้ด้วย

ก็เลยต้องจับเพราะว่าหลักฐานมันชี้ไปทางนี้ คือ

คืออีท่าไหนถึงโดนทั้งความเป็นเจ้าของรถแล้วก็ชื่อนี้
ผมคิดว่าพอจับรถได้ก็คงถามว่ารถเนี่ยเป็นชื่อใคร
ผมว่าคงอยู่ในคำถามแรกๆที่เขาถามนั่นแหละ

อ๋อแล้วก็เลยบอกอันนี้แฟนหนูเอง

ทีนี้หลังจากนี้คืออย่างวันนี้ไปร้องที่กองปราบใช่ไหมคะ
ครอบครัวไปร้องที่กองปราบแล้วก็วางแผนที่จะไป
ไปขอความเป็นธรรมหรือขอการต่อสู้คดีจากหน่วยงานไหนอีกไหมคะ

เพราะว่าตรงเนี้ยทางทางครอบครัวเนี่ย

แล้วทีเนี้ยแต่เราก็ยังติดต่อไปทางที่ร้อยเวรค่ะ

เราพยายามที่จะเอาเอกสารเรื่องรถเนี่ยไปยืนยัน

แต่ทางนั้นเหมือนท่านบอกว่า
หมดตรงขั้นที่ท่านต้องดำเนินการแล้ว

ตรงนี้ก็ทางญาติยังคล่องใจว่า

เรายังไม่สามารถเอาเอกสารอะไรไปยื่นความบริสุทธิ์ได้เลยเหรอ
แต่นี่มันถือว่าพ้นชั้นพนักงานสอบสวนชั้นตำรวจแล้วยังคะทนาย

เพราะมันร่วมห้าเดือนหกเดือนแล้ว

เพราะกลุ่มแรกเขาฟ้องไปแล้ว
อันนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับที่หลบหนีอยู่

แล้วเพิ่งจับเพราะงั้นก็น่าจะต้องฟ้องตามไปด้วยแล้วเพิ่งจับอ่า
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าต้องไปหาใครคะหลังจากนี้

ต้องรอกระบวนการพิจารณาของศาลอย่างเดียวเลย
ตอนนี้ขอเอ๊ะชั้นนี้เขาขอประกันตัวกันได้ไหมคะ
ขอประกันได้แต่ว่าด้วยจำนวนยาเสพติดที่มันเยอะ

แล้วก็หานี้แล้วมันอัตราโทษมันเยอะ
แล้วยามันต้องสามล้านสี่แสนเมตรผมว่ามันประกันลำบาก
แล้วอย่างนี้หลักฐานที่เขามีนะหรือแม้แต่ตัวคุณเอกวี

เหนือจากเอกสารพวกนี้แล้วเอาไปให้ใครตอนนี้

คือเก็บเอาไว้ให้ทนายใช้ในศาลดีกว่า

คือถ้าเราบริสุทธิ์แล้วเนี่ยยังไงหลักฐานมันก็มาไม่ถึงตัวอยู่แล้ว

นี่คือระบบกล่าวหาก็ต้องมาพิสูจน์กัน
ส่วนทางนี้เชื่อว่าทางทางสามีกับทางลูกเขยเนี่ย
สุทธิ์ก็ต้องรอพิสูจน์ในศาล
ซึ่งส่วนใหญ่เดี๋ยวนะจับวันที่หกนะคะจับวันที่หกคือ
มันมีช่วงโดย แต่แต่โดยแต่โดยทั่วไปถ้านึกถึงภาพคดียาประมาณเนี้ย
ถ้ามีการขยายผลทำไมไม่มาจับตั้งแต่วันสองวันแรก
มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นประเด็นว่าทำไมชุดสืบไม่ขยายผลมาเลย
ใช่ค่ะ เพราะ ว่า เพราะ ว่ารู้แหล่งที่อยู่รู้แหล่งพำนัก ห้า เดือน ระยะ ห้า เดือนเลย แต่เขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปไปซ้อมที่นั่นไป ต่อยที่นี่อย่างเงี้ยไหมคะ ไม่ ค่ะ อย่างน้อยๆก็ญาติพี่น้องไปถามที่บ้านก็ก็ไม่ไม่ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ อย่างน้อยๆไปมี มีไปที่บ้าน มีไป ที่บ้านเนี่ยเรา
ก็ถ้าเขาทำความผิดจริงเราจะเอาเขามาสู้คดีเลยแต่ให้มา
มอบตัวเลย อันนั้นคือถ้าเรารู้ซะก่อนเนี่ยเพราะเราไม่รู้ไงคะ แล้วเขาก็ไม่ได้หนีไปไหน

ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนไปต่างประเทศบ้างป่ะคะ

ไม่เคยจะรอดตมออกไปก่อนหน้านี้ไม่เคย
ก็คือรอบนี้เป็นรอบแรกที่จะไปต่างประเทศ แล้ว
แล้วตัวดิฉันตั้งข้อสังเกตนะคะอันนี้โดยส่วนตัว
คนเราเนี่ยค้ายาบ้าด้วยกันเพื่อนโดนจับไปตั้งสามล้านกว่าเม็ดเนี่ย
ทำไมจะต้องไปผ่านตมให้ตัวเองโดนจับ
สำหรับในในกรณีถ้าเป็นอัจฉริยะนะคะ
ทำไมไม่หนีไปตั้งแต่เพื่อนโดนจับแล้ว

คือตอนนี้รอแค่ในชั้นว่าถึงเวลาขึ้นศาลเมื่อไหร่

คือตอนนี้ถ้าสมมุติจะไปขอประกันตัว

แต่เวลาไปขอไปขอที่ใครไปขอที่ตำรวจหรือไปขอที่ศาล

ถ้าเข้าไปเขาต้องไปที่ศาลจังหวัดระนอง
ไปยื่นเรื่องแต่ว่าน่าจะต้องใช้หลักทรัพย์หลายล้านอยู่
แต่แต่ว่าจริงได้ได้ลองไปที่ศาลจังหวัดที่ระนองยัง

ไปแล้วนายประกันเขาบอกว่าน่าจะประกันลำบาก ลำบาก

แหมมันก็ว่าลำบากนะอย่างที่บอก
คือถ้าเชื่อว่าใช่แล้วแล้วยาขนาดนี้
ข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดแบบนี้ใช่ไหมคะ

มันจะกินเวลาสักเท่าไหร่ที่จะถึงขั้นตอนที่จะปิด
เนี่ยเอาเอาพวกนี้ไปให้ผู้พิพากษาดูได้แล้ว

น่าจะเป็นยังไงก็น่าจะเกินปีอะ
น่าจะเกินปีอะ ใช่เอางี้

สมมติฐานว่าเขาบริสุทธิ์จริงอย่างที่ครอบครัวบอกนะ
คือแปลว่าเขาอาจจะต้องอยู่ในนั้นเป็นปีก่อนสู้คดีนี้เหรอ?
กว่ากระบวนการจะแล้วเสร็จในศาลชั้นต้นก็น่าจะใช้เวลาร่วมปีอยู่ครับ
แล้วเขามีทางเลือกอื่นไหมแบบแค่ลองพยายามก็ได้แค่ลองพยายามก็ได้
ก็คือไปยื่น อันนี้คือคือคนอื่นเขาก็วิธีนี้กันอะ
ไม่ได้มีใครพิเศษกว่ากันคือก็ต้องรอคิวตามพิจารณา

สมมุติสารยกฟ้องมาคุณก็ไปฟ้องกับคนที่กล่าวหาคุณแล้วกัน
ว่าทำให้คุณต้องมาเสื่อมเสียเสรีภาพ
โอ้โหมันไม่ไม่มีใครอยากใช้สิทธิ์นั้นนะมันเทียบกันไม่ได้ใช่ไหม

แต่เดี๋ยวนะคะที่นายประกันบอกว่าไม่น่าจะได้
คือได้ลองยื่นยัง ลองแล้วค่ะแต่ว่าคัดค้านการประกัน
ค่ะในในในสำนวนตรงนี้ก็บอกว่าระบุว่าคัดค้านการประกัน
เนื่องจากเป็นโทษสูงแล้วก็กลัวผู้ต้องหาจะหลบหนี
เท่ากับว่าใช้สิทธิ์ในการยื่นแล้วและถูกปฏิเสธแล้วที่ฉันสรุปถูกไหม

แค่เอาไปถามแล้วพอเขา เห็นตัวเลขสามล้านสี่เขาก็บอกว่าไม่น่าจะได้อะ ได้ ไปถาม

ก็ควรก็ลองได้ครับลองได้

ได้ครับ อันนี้คือคำแนะนำทางกฎหมายค่ะควรจะร้อง
คือสามารถยื่นได้แต่ว่าทางนี้ไม่มีเงินขนาดนั้น

ใช่คือต่อให้ยื่นมันก็ต้องแลกกันด้วย
ต้องเอาเงินไปวาง การประกันใช่ไหมคะซึ่งส่วนใหญ่ถ้าขนาดนี้

ตรงนี้ค่ะที่ระบุไว้ว่าหากมีการยื่นประกันนะคะ

คือคือด้วยของกลางมันเยอะครับมันไม่น่าจะประกันได้
คือของการที่สามล้านสี่แสนเมตรนะครับ
ไม่ได้พูดถึง สามร้อยห้าสิบ เมตร หรือ สามร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ
แล้วส่วนใหญ่สมมุตินะคะเราเราเอาคดีนี้ออกไปก่อนแล้วแบบ
เป็นคดีในลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้นะคะ
ก็ยังต้องรอใช่ไหมต่อให้สามารถพิสูจน์ในชั้นศาลว่าสุดท้ายแล้วบริสุทธิ์
คือในช่วงระยะก่อนที่จะได้ขึ้นศาลก็ยังไงก็ต้องรอ ก็ต้องรอการพิจารณา
เพราะนี่คือการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราถูกผิดไม่รู้
แต่ว่าตำรวจเขาฟ้องมาตามหลักฐานที่มีเราเชื่อว่าเราบริสุทธิ์

แต่ตอนนี้ที่ทางญาติมีความหนักใจก็คือว่า
เราได้มีการติดต่อไปที่ร้อยเวรเจ้าของคดีอะค่ะ
เพื่อที่จะให้มีการให้มีการสอบสวน มีการสอบปากคำมีการสอบพยานอะไรต่างๆ
ทางร้อยเวรก็บอกว่าตอนนี้ไม่สามารถที่จะทำได้
แต่ว่าเรื่องตอนนี้ยังไม่ถึงอายการ
เดี๋ยวนะคะคือเท่าที่ฉันสรุปจากคุณนะทนายรณรงค์
ก็คือว่าคือได้ใช้สิทธิ์ทั้งหมดแล้วแหละ

คือคดีนี้มันจะไปอยู่ในชั้นศาลแล้วยังไงก็ต้องไปว่ากันในศาล
คงไม่สามารถจะไปยื่นให้ตำรวจสอบใหม่หรือให้อายการสอบเพิ่ม
ผมเกรงว่าคดีมันจะเสียหายแล้วก็จะทำให้หลักฐานที่ทางนี้เตรียมไว้
อาจจะถูกให้ทางนู้นเขารู้ช่องต่อสู้เยอะขึ้น
ทุกอย่างที่เรามีไว้เนี่ยเราไปว่ากันในศาลรอบเดียวเลย

มันเงินมันก็แทนไม่ได้อะค่ะ
ถึงจะมาเยียวยามันก็แทนไม่ได้
คนไม่ได้ทำผิดแล้วไปอยู่ตรงนั้นนะคะ
ซึ่งหนูเองเนี่ย แม่เขาที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยญาติพี่น้องกินไม่ได้นอนไม่หลับ ใคร

เอ๊ะเราเอ่อเราเรามีช่องทางลักษณะอื่นไหมทนายรณรงค์
เช่นเช่นไปเขามีอะไรนะคะกองทุนหรืออะไร
ยุติธรรมไม่ไม่ช่วยเหลือเรื่องคดียาเสพติด

และข้าราชการก็จะไม่มาค้ำประกันผู้ต้องหายาเสพติดให้เป็นระเบียบเลย

คือสิทธิ์ที่คิดว่ามีแล้วใช้ช่องทางนั้นแล้วเนี่ยได้ใช้ไปแล้ว

ส่วนเรื่องนี้เชื่อว่าสื่อก็จะช่วยติดตามด้วยนะ
ก็ค่อยดูกันเดี๋ยวค่อยปรึกษากันหลังรายการนะคะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่มาเล่าให้ฟัง
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อหมดเวลาแล้วนะ

อีกสักครู่แท็นิวโชว์นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ